ตอนนี้ยังไม่ทราบนะฮะเดี๋ยวต้องตามก่อนว่าท่านไปแจ้งความไป ไปทำอะไรนะฮะ
ไปแจ้งความดำเนินคดีฟ้องกลับชุด จับกุม อ๋อไปฟ้องกลับ ส่งทนายไปฟ้องกลับเงี้ยแหละครับ
ในข้อหาอะไรฮะ ก็เกี่ยวกับการเรื่องของออกหมายค้นเหมือนเดิมอะค่ะว่าเป็นการ
ออกหมายค้นโดยมิชอบปกปิดข้อมูลศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ได้ยืนยันในการให้สัมภาษณ์ในหลายครั้งแล้วนะครับว่าการดำเนินการในการขอหมายค้นของชุดจับกุมเนี่ยนะครับ
ได้มีการ ทำรายงานนะครับสืบสวนนะครับ ของผู้ต้องหาตามหมายจับ ทั้ง ยี่สิบสาม หมายจับนะครับ
จากนั้นเนี่ยก็ไปดำเนินการขอหมายค้นเพื่อติดตามจับผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ
ก็ซึ่งเป็นเหตุหนึ่งในการขอหมายค้นได้อยู่แล้ว นะครับ
โดยเฉพาะจุดที่เป็นจุดเกิดเหตุนะครับ ว่าเป็นกรณี เป็นที่พักอาศัยนะฮะ
ของท่านผู้บัญชาระดับสูงเนี่ยนะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
ก็ได้มีพยานหลักฐานนะครับที่จะเชื่อมโยงเชื่อได้ว่า
ผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยนะครับ มีการไปทำกิจกรรมนะครับ
ไปอยู่หรือเข้าไปณสถานที่ดังกล่าวบ่อยครั้งนะครับ
จึงเป็นเหตุผลในการขอหมายจับนะครับ ซึ่งจากการสืบสวนเนี่ย
เขาก็สืบสวนมา จากการที่พบว่ามีการชำระค่าสาธารณูปโภคนะครับของ บ้านที่จะทำการตรวจค้นเนี่ยนะครับว่าชำระ
บัญชีม้านะครับที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์ในคดีนี้ นะครับ
และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยนะครับ
มีการเข้าไปในหมู่บ้านดังกล่าวนะครับ พบว่าผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ย
มีการลง ทะเบียนในการรับพัสดุเอกสารนะครับ ที่บ้านที่ทำการตรวจค้นนะครับ
อันนี้คือมูลเหตุที่มาของการขอหมายค้น ค้นเพื่อทำการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ
แล้วก็จากการปฏิบัติการเนี่ยนะครับ ก็ได้รับรายงานว่าสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับได้หนึ่งคน
ที่บริเวณบ้านหน้าบ้านหลังดังกล่าวนะครับ แต่ว่าจะเป็นไปได้เหรอคะที่เราจะไม่มีข้อมูลเลยว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นที่พักของรองผู้บัญชาการ
ก็สอบถามจากชุดจับกุมนะครับ ก็มีเหตุผลที่รับฟังได้นะครับ
หนึ่งเนี่ยในการสืบสวนเนี่ยเป็นการกระทำเป็นทางลับนะครับ ในการกระทำเป็นทางลับเนี่ยนะครับ
ในหมู่บ้านดังกล่าวเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีระบบรักษาความปลอดภัยนะครับเป็นระบบปิดนะครับ
บุคคลภายนอกเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้โดยง่ายนะครับ การจะเข้าไปเนี่ยต้องมีขั้นตอนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการแสดงตัวแลกบัตรนะครับระบุชื่อบ้านที่จะไปหานะครับ
ทำให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับและแน่นอนในเมื่อการปฏิบัติการในการที่จะสืบจับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยนะครับ หรือเพื่อจะออกหมายค้นจับผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ย
ก็ต้องทำเป็นการลับถูกไหมครับ ก็คงไปซักถามหรือสอบถามใครโดยตรงไม่ได้นะครับ
จากการสืบสวนจากการที่มีการชำระนะครับค่าสาธารณูปโภคจากบัญชี ที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์เนี่ยนะครับ
นี่คือสาเหตุหนึ่งที่นำไปสู่การขอหมายค้นนะครับ เพราะบัญชีนี้เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาตามหมายจับด้วย นะครับ
แล้วก็สองก็คือ ตรวจพบว่ามีการลงทะเบียนรับพัสดุ ของผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ย
ที่บ้านที่จะเข้าทำการตรวจค้น สามก็พบว่ามี ผู้ต้องหาที่จะออกหมายจับเนี่ยนะ
ที่ออกถูกออกหมายจับเนี่ยนะครับมีการขับรถเข้าไปในหมู่บ้านดังกล่าว
ก็สอดรับกัน ก็นำไปสู่การออกหมายค้นนะครับ
ส่วนที่ท่านไม่ทราบว่ามีผู้บัญชาระดับสูงพักอยู่เนี่ย
ผมว่าก็รับฟังได้นะครับ เอ่อ มัน ไม่แปลกนะฮะ
ถ้าเขาไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะครับเจ้าที่ตำรวจจับเนี่ยไม่ได้เป็นคนในหมู่บ้านนั้นนะครับ
หรือไม่ใช่คนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้พักอาศัยในบ้านที่จะเข้าทำการตรวจค้น
เขาไม่ทราบหรอกครับว่าเจ้าของบ้านคือใครนะครับ เพราะเขาไม่ได้ไปถามอย่างเปิดเผยอยู่แล้วนะครับ
แต่การที่จะไป ออกหมายค้นเนี่ยมันต้องมีเหตุก่อนว่าคุณเชื่อได้อย่างไรว่าผู้ต้องหาตามหมายจับ ไปหลบอยู่ที่นั่น
ไปพักอาศัยอยู่ที่นั่น ซึ่งข้อมูลที่เขานำเสนอมาในรายงานสืบสวนเนี่ยก็ถือว่ารับฟังได้
และที่สำคัญที่สุดคือผล ผลคือ สามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้หนึ่งคน
ตัวเจ้าของบ้านใช่ไหมครับ เจ้าของบ้านเนี่ยตรวจสอบแล้วผู้มีชื่อเป็นของบ้านนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่ทราบความสัมพันธ์กับ ท่านผู้ที่พักอาศัยอยู่ที่นั่น
ท่านผู้บัญชานะครับว่าท่านมีความสัมพันธ์ใดกัน เพราะถ้าดูจากชื่อนามสกุลเนี่ยก็
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันในลักษณะของเครือญาตินะฮะ
แต่ว่าจะเป็นเครือญาติห่างๆหรืออะไรผมไม่ทราบนะครับ
แต่ก็คงต้องมีการตรวจสอบกับเจ้าของบ้านที่มีชื่อเป็นผู้ครอบครองบ้านเป็นเจ้าของนะครับ
เกี่ยวกับการที่ท่านรับชำระค่าน้ำค่าไฟนะครับ
ผ่านทางบัญชีที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มการพนันออนไลน์นะครับ
โดยเฉพาะเจ้าของบัญชีเนี่ยที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ ก็เป็นผู้ที่มีประวัติทางคดี

ในประเด็นที่ออกหมายจับเป็นนายแทนที่จะเป็นยศ
ตรงนี้เราสามารถจะชี้แจงยังไงได้
เอาชี้แจงได้ครับ เรื่องนี้ไม่แปลกอะไรนะครับ
ในการออกหมายจับกลุ่มผู้กระทำความผิดตามกฎหมายนะครับ
ตามกฎหมายเนี่ยไม่ได้บังคับว่า ถ้าเป็นบุคคลที่มีคำหน้านามอื่นนอกจากนายเนี่ย
จะต้องไปใส่คำนำหน้านามเช่นยศหรืออะไร นะครับ
ไม่ได้ระบุอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ระบุ ชื่ออายุนะครับเพศนะครับ
ตำหนิรูปพรรณนะครับตามแบบฟอร์มที่กฎหมายกำหนดนะครับ
แล้วก็ในคดีนี้นะครับเนื่องจากว่าในชั้นต้นเนี่ย
เราดำเนินคดีในความผิดเกี่ยวกับร่วมกันจัดมีการเล่นการพนันนะครับ
และก็ร่วมกันหรือสมคบกันทำการฟอกเงินแล้วแต่ความผิดของแต่ละท่านนะครับ
หรือเกี่ยวกับการจัดหาบัญชีม้านะครับ
ซึ่งเป็นการกระทำความผิดที่เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องต่อตำแหน่งหน้าที่นะครับ
จึงเห็นว่ายังไม่จำเป็นจะต้องใส่ยศลงไปนะครับ
แล้วก็ประกอบกับ เนื่องจากว่าเราเห็นว่าเป็นการให้เกียรติกันนะครับ
ในการที่จะใส่ยศใส่ตำแหน่งนะครับในหมายจับเนี่ย
บางกลุ่มอาจจะมองว่าเอ๊ะไม่เหมาะสมนะครับ
ซึ่งผมก็เรียนนะครับว่านี่ก็ไม่ใช่หมายแรกที่ผู้มียศมีตำแหน่งทางราชการเนี่ย
ออกหมายจับในนามนายนะครับนี่ก็ไม่ใช่หมายแรกนะครับ
และที่สำคัญคือกฎหมายก็ไม่ได้บังคับไว้ด้วย ว่าจะต้องไปใส่ยศ นะครับ
และที่สำคัญกว่านั้นคือในกระบวนการในการไต่สวนเพื่อออกหมายจับเนี่ย
เจ้าที่ตำรวจชุดจับกลุ่มผมสอบถามแล้วนะครับ ดูทั้งรายงานสืบที่เขาไปนำเสนอต่อศาลแล้วนะไม่
ได้มีการปิดบังนะครับนะครับว่าผู้ต้องหาเนี่ย ทำงานอะไรนะครับรับราชการหรือเปล่า
ตำแหน่งยศอะไรไม่ได้ปิดบังนะครับ ท่านซักถามก็ตอบไปตามความเป็นจริง
และกรณีที่ท่านรองผบระบุว่าการที่ไปจับ คุณนนท์ทั้งทั้งที่รู้ว่าเป็นตำรวจติดตามของรองผบตร
ไม่รู้ว่าบ้านหลังดังกล่าว หรือนายตำรวจคนดังกล่าวเป็นคนคนของรองผบตร ก็
การที่จะรู้ว่าเป็นคนของท่านหรือไม่เนี่ยนะครับ
หนึ่งเนี่ยในการดำเนินการตามกฎหมายก่อนนะครับเจ้าที่ตำรวจชุดจับกุมเนี่ย
ไปดำเนินการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ จนมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้ได้นะครับ
จึงนำสู่การออกหมายจับนะครับ แล้วเขาก็สืบสวนจนทราบว่าผู้ต้องหารายนี้ มีถิ่นที่อยู่หรือเข้ามายังสถานที่แห่งนี้บ่อยครั้ง นะครับ
เขาก็ไปขอออกหมายค้นเพื่อทำการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ ซึ่งก็ถูกต้อง นะครับ แต่เขาไม่ทราบหรอกครับว่าผู้ต้องหารายนี้ อ่า
หรือว่าท่านผู้บัญชาเนี่ยท่านจะพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้น อันนี้เขาไม่ทราบจริงๆนะซึ่งก็มีเหตุผลที่พอรับฟังได้ตามที่ผมนำเรียนให้ทราบนะครับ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
การประสานกันในการส่งข้อมูลในเรื่องการสืบสวนแล้วเนี่ยเราก็เลยประสานขอกำลังนะครับ
เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติของเราด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ประสานไปยังหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
พาะด้านในเรื่องอาชญากรรมออนไลน์อยู่แล้ว หรือกองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งเป็นหน่วยในพื้นที่ที่เป็นท้องที่เกิดเหตุนะครับและท้องที่ที่ทำการตรวจค้นนะครับและก็หน่วยปปปนะครับซึ่งเกี่ยวกับการปฏิบัติประพฤติมิชอบของข้าราชการนะครับ
เราก็ประสานข้อมูลแล้วก็ประสานขอความร่วมมือไปในคราวเดียวนะครับ
เพราะเห็นว่าในการตรวจค้นเนี่ยหากมีอะไรที่จะต้องขอความรู้หรือขอความช่วยเหลือนะครับ
ในข้อกฎหมายต่างๆ ก็จะได้ประสานงานกันได้ง่ายนะครับ
ซึ่งจะได้มีการประสานการปฏิบัติกันมาก่อนที่จะเข้าทำการตรวจค้นอยู่แล้วนะครับ
ในส่วนของแปดนายตำรวจที่มีการออกหมายจับเนี่ยตรงนี้ทาง พี ซี จี มีอำนาจหรือหน้าที่ในการที่จะเสนอให้ออกจากราชการไว้ก่อนดังเหมือนเช่นคดีอื่นๆไหม
คงจะเป็นเรื่องของผู้บัญชานะครับที่จะพิจารณาว่า กรณีที่ข้าราชการตำรวจ ทำผิดนะครับแล้วก็ถูกจับกุมถูกออกหมายจับถูกจับกุมเนี่ย จะพิจารณาให้ออกจากราชการไว้ก่อนเหมือนเคสอื่นๆหรือไม่นะครับอันนี้คงเป็นเรื่องของผู้บัญชาที่จะพิจารณานะครับ ซึ่งก็ ในส่วนของผู้บัญชาต้นสังกัดเนี่ยผมเชื่อว่าท่านก็คงได้รับรายงานการรายงานตนต้องหาคดีอาญาของผู้กระทำความผิดแล้ว เมื่อท่านได้รับเรื่อง
ถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นเคสของ ที่นครปฐมนะครับ เมื่อท่านผู้บังคับการหรือผู้บัญชาการท่านรับเรื่องท่านก็พิจารณาแล้วก็มีความเห็น นะครับในการลงโทษทางปกครองนะครับคือให้ออกจากราชการไว้ก่อนนั่นก็เป็นความเห็นของผู้บัญชาต้นสังกัด ซึ่งก็ต้องรอดูว่าผู้บัญชาต้นสังกัดท่านจะพิจารณาอย่างไรนะครับ
แล้วสำหรับในส่วนของมาตรฐานในการพิจารณาการพิจารณาประกันเนี่ยฮะในคดีอื่นที่เป็นออนไลน์เนี่ย แล้วนายตำรวจแปดนายเนี่ยได้รับการประกันตัวหรือไม่อย่างไรเนี่ยตรงนี้มันเป็นสองมาตรฐานไหมในการพิจารณาของพนักงานสอบสวนหรือ กระบวนการยุติธรรม
เรื่องการประกันตัวเนี่ยผมขออนุญาตไม่ก้าวล่วงนะครับเป็นเรื่องดุลพินิจของผู้มีอำนาจ
ไม่ว่าจะเป็นในชั้นพนักงานสอบสวน หรือในชั้นการพิจารณาคดีของพิจารณาการให้ประกันตัวของศาลก็ตามนะครับ
ซึ่งท่านจะพิจารณาจากหนึ่งก็คือมีพฤติการที่จะ หลบหนีหรือไม่นะครับหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือไป ขัดขวางกระบวนการสอบสวนหรือไม่นะครับ
ซึ่งแม้ว่าท่านจะให้ประกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นพนักงานสอบสวนหรือชั้นศาลก็ตามเนี่ยท่านก็จะต้อง มีการวางข้อกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับ
ซึ่งถ้าผู้ต้องหาที่รับการประกันตัวเนี่ย ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่มายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานมีพฤติการจะหลบหนีขัดขวางกระบวนการสอบสวนเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะต้องรายงานถึงผู้มีอำนาจผู้ให้ประกันเพื่อขอถอนประกันครับ
ไม่มีการกระทำดังกล่าวก็คงไม่มีการพิจารณาอะไรนะครับแต่ถ้ามีการกระทำดังกล่าวก็คงต้อง รวบรวมเรื่องนะครับแล้วก็เรียน ไปยังผู้มีอำนาจในการให้ประกันตัวทราบนะครับเพื่อพิจารณาว่าควรจะถอนประกันหรือไม่
แต่ว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าถ้าเขาไปทำการอะไรที่ แสดงออกให้เห็นว่าจะมีพฤติการหลบหนียุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานขัดขวางกระบวนการสอบสวน ในฐานะ
ฝ่ายสืบสวนสอบสวนก็คงจะต้องรายงานให้ผู้มีอำนาจในการให้ประกันทราบ
เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
ก็ในตอนนี้นะครับ ผมเรียนนะครับว่าตามที่เป็นข่าวเปิดแล้วแล้วกันนะครับ
เดิมเนี่ยผมไม่ยังต้องการที่จะพูดถึงบัญชีที่เป็นบัญชีม้า

นะครับ ถ้าเข้าข่ายสี่กลุ่มนี้

กลุ่มผู้ทำธุรกรรมเกี่ยวข้อง

โดยมีพฤติกรรมที่ลักษณะที่เชื่อว่าจะปกปิดอำพรางแหล่งที่มาของเงิน
หรือรับผลประโยชน์นะครับ โดย ควรรู้นะครับ ถึงแหล่งที่มาของเงิน
ก็จะต้องโดนดำเนินคดีนะครับโดนออกหมายจับ นะครับ
ก็ทางฝ่ายสืบสวนสอบสวนกำลังพิจารณาอยู่นะครับแต่ก็มีกำลังพิจารณาอยู่
นะครับ ครับมีทั้งส่วนที่จะพิจารณา ดำเนินคดีนะครับ
และส่วนที่จะเรียกมาเป็นพยานนะครับก็มี หลายท่านนะครับ
โดยเฉพาะในส่วนที่ไม่ใช่ข้าราชการตำรวจนะครับตรงนี้
เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าเอ๊ะทำไมท่านถึงรับเงินจากบัญชีม้า
นะครับการรับของท่านเนี่ยไม่ได้เป็นประจำนะครับ
ครั้งเดียวอย่างเงี้ยนะครับ หรือ อ่าเป็นลักษณะที่ดูแล้วไม่
อ่าพอที่จะมีข้อ จะซักถามท่านน่ะว่าท่านได้รับเงิน
มาอย่างไรจากบัญชีนี้ท่านนะครับก็คงจะต้องมีการ
ออกหมายเรียกเชิญมาสอบเป็นพยานนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ
บัญชีได้เปิดออกไปแล้วนะครับ ต่อพี่น้องสื่อมวลชนและสาธารณชนเนี่ย
ถ้า ท่านใดเนี่ยที่รู้ตัวว่าทำธุรกรรมเกี่ยวข้อง
กับบัญชีม้าสองบัญชีนี้นะครับ ถ้าท่านบริสุทธิ์ใจนะครับ
พร้อมที่จะมาให้ข้อมูลกับเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนหรือสอบสวน
ทางเจ้าที่ตำรวจก็ยินดีนะครับ
ผู้ใหญ่ ไปถึงบิดามารดาไปถึงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องถึงขนาดเชิญมาสอบปากคำ
ผมขออนุญาตนะครับว่า เพิ่งเห็นว่ามาปรากฏอยู่ในข่าวเหมือนกัน
นะครับในส่วนผมเนี่ยคงขออนุญาตไม่พูดนะครับ
เพราะเป็นเป็นข้อมูลในเนื้อหาสาระของการทำสำนวนการสอบสวน
แต่ก็พูดได้ในภาพกว้างว่ากรณีที่ บัญชีม้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับบัญชีการพนันออนไลน์นะครับ
เมื่อท่านใดเนี่ยรับเงินหรือทำธุรกรรมการหมุนเวียนกับบัญชีนี้
โดยหลักแล้วก็ต้องดำเนินการสอบสวน
เพื่อตรวจสอบว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องในลักษณะใด
ตามที่ผมกล่าวมาข้างต้นหรือไม่นะครับหรือรับโอนไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ

ของผมนะฮะมันเป็นหลักของการสืบสวนสอบสวนตามปกติ

แล้วการสืบสวนเนี่ยพบไหมว่าเส้นสตังค์ที่ตามที่ปรากฏในในข่าวอะไปถึงยังนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ก็ ขออนุญาตเดี๋ยวเอาไว้อยู่ในสำนวนนะครับ
เพราะถึงวันเวลาเนี่ยมันถึงใครเจ้าที่ตำรวจ เชิญมาสอบปากคำก็จะทราบเองนะครับนะครับ
ยกเว้นว่าท่านใดอยากจะเข้ามาให้การก็ยินดีนะครับ
เพราะมีผู้กำกับบางนายที่ถูกระบุจากข้อมูลว่า
เป็นเจ้าของเว็บไซต์เนี่ยมันถึงขั้นยึดทรัพย์หรือว่าถึงขั้นดำเนินคดีทางทรัพย์สินเลยไหมท่าน
ครับในคดีการพนันออนไลน์เนี่ยนะครับมันเป็นความผิดมูลฐานของคดีฟอกเงินอยู่แล้วนะครับในการออกหมายจับครั้งนี้เราถึงได้ออกหมายจับทั้งข้อหาร่วมกันจัดมีการเล่นการพนันออนไลน์ร่วมและสมคบกันฟอกเงินและมีการฟอกเงินตามที่ได้มีการสมคบนะครับซึ่งก็มันเป็นความผิดที่สามารถคือพรบฟอกเงินเนี่ย
เป็นความผิดที่สามารถยึดทรัพย์ได้อยู่แล้วนะครับ เมื่อเช้าเนี้ย บี เอ็ม ดับเบิลยู เขาบอกว่ามันคล้ายรถเขามากที่เคยเหมือนกับหายไปเมื่อเกือบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีข้อมูลตรงนี้ไหมคะว่า ที่มารถมัน ใช่ค่ะ เอาละฮะ เออผมยังไม่ทราบ เลยครับ อ๋อมีมาดูแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยว ผมได้ตรวจสอบนะเดี๋ยวพี่จะตรวจสอบว่าเป็นยังไง ว่าเหมือนรถเขาที่หายไป เป็นรถที่ยึดมาจากทางกลุ่มผู้ต้องหาใช่ไหมครับ ได้ เดี๋ยวจะตรวจสอบให้นะครับเดี๋ยวแต่ไม่ได้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกลุ่ม ผู้ ต้องหาทางว่าแบบ

ข้องต่อไปนะครับ ซึ่งเนี่ยคือเป็นที่มาที่เราประสานการปฏิบัติกับ สามปนะฮะปปปนะครับ เพื่อดำเนินการเพราะท่านจะมี ความรู้ความชำนาญแล้วเป็นเจ้าที่ตำรวจเฉพาะทางในเรื่องนี้นะครับ จำเป็นต้องออกหมายเรียกท่านรองผบไหมเพราะว่าผู้ต้องหาในหมายจับเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาท่าน เอาไม่ การที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาไปทำผิดคงไม่ใช่เป็นเหตุที่จะต้อง ออกหมายเรียก

หรือบ้านของญาติท่านนะ ครับ แต่ ถ้าการให้การลักษณะอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะให้การกลับไปกลับมา อ๋อตรงนี้ผมคงท่านคงไม่ได้ให้การนะฮะการให้การต้องให้การต่อ เจ้าพนักงานนะครับ
อันนี้เป็นการที่ท่านให้สัมภาษณ์นะครับเพราะเดี๋ยวผมผมขอไปดูอีกทีแล้วกันผมยังไม่ได้ยินประโยคนี้
ตอนนี้ ผู้ต้องหาทั้งหมดที่เป็นตำรวจนะฮะยังให้การปฏิเสธอยู่นะครับ นะครับผมก็ทราบตามที่ปรากฏเป็นข่าวเท่านั้นเองว่า ผู้ต้องหาเนี่ยที่ได้รับการประกันตัวไปเนี่ยไปให้การรับสารภาพ หรือไปให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับท่านแต่กับพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ได้ให้การอะไรเลยนะครับ ก็รับฟังจากข่าวเหมือนกันนะครับ
ก็เดี๋ยวทาง ฝ่ายสืบสวนสอบสวนคงจะต้อง ทำงานต่อนะครับเราก็ไม่ใช่ว่าผู้ต้องหาเนี่ย ที่ถูกจับแล้วนะครับทั้งแปดท่านเนี่ยตอนนี้ไม่ให้การแล้วต่อไปจะกลับมาให้การแล้วให้การอย่างไรเนี่ยเราต้องเชื่ออย่างนั้นคงไม่ใช่นะครับเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ย ตามกฎหมายมีสิทธิ์จะให้การอย่างไรก็ได้นะครับมีสิทธิ์จะให้การอย่างไรก็ได้ก็เป็นสิทธิของผู้ต้องหาแต่ตอน

นะครับยังไม่ได้มีการสืบสวนสอบสวนในประเด็นดังกล่าวเลยแล้วก็ตามที่ น้องนักข่าวถามเนี่ย พี่ก็เพิ่งได้ยินนะ
ก็พี่ก็ยืนยันว่าพี่ได้ยินครั้งแรกคือ ท่านบอกเป็นบ้านท่านแล้วก็เป็นบ้านญาติท่านใช่ไหมฮะ
ก็ยังไม่ได้ยินนะว่าตรงนี้เดี๋ยวประโยคนี้พี่ขอไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวขอดูอีกทีนะครับว่าเป็นอย่างไรกันแน่
การให้สัมภาษณ์ว่าเป็นญาติเนี่ยแต่ว่าตามหลักแล้วเนี่ยท่านน่ะบ้านอยู่บ้านเกิดอยู่สงขลาแต่ว่าคนเนี้ยอยู่อุดรมันจะสอดคล้องกันไหมท่าน
เดี๋ยวคงต้องดูครับความเป็นญาติเนี่ยก็ต้องดูว่าเป็นญาติกันทางทางไหนนะฮะ นะครับลำดับญาติคนไทยบางทีก็ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่าน
บางทีญาติเราก็อยู่ต่างจังหวัดก็มี นะครับผมอยู่กรุงเทพญาติผมอยู่สุโขทัยก็เยอะแยะ
อืม แต่เห็นเส้นเงินของทางเฮียแตมเนี่ยมีการโอนเรื่องของจ่ายค่าส่วนกลางมาให้ของบ้านนี้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆอันนี้มันมันโยงมาได้ไหมว่าเขาเป็นเจ้าของจริง นะครับ
ก็เขาเป็นเจ้าของจริงอยู่แล้วครับ ชื่ออย่างน้อยชื่อที่ปรากฏในทะเบียนเขาเป็นเจ้าของจริง นะครับ

ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปตรวจสอบอีกทีนะฮะนะครับ ทำไมถึงใจดีซื้อบ้านแล้วให้จ่ายค่าเช่าบ้านจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ให้ คนอื่นอยู่ ก็ ค่าน้ำค่าไฟนี่คุณแต๋มไม่ได้จ่ายนะฮะเป็นบัญชีของผู้ต้องหาในคดีการพนันออนไลน์
คดีนี้จ่าย จ่ายจากบัญชีของผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ ก็บัญชีที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟของบ้านห้าหลังเนี่ยนะฮะ ขยายความอีกทีฮะหมายถึง
ที่เป็นจุดตรวจค้นเนี่ยนะครับจ่ายจากบัญชีม้านะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับ การพนันออนไลน์ และเจ้าของบัญชีม้าในคดีนี้
สองคนเนี้ยก็ถูกดำเนินคดีเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ด้วยนะครับถูกจับกุมได้หนึ่งคนอีกคนหนึ่งหลบหนีอยู่